สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะดวงดีไม่ต้องรอเลยจ้า
เพราะว่าในวันนี้นะคะดาวสุกจะมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดี
อย่างเกษตราธิบดีค่ะหรือว่าเราจะเรียกภาษาแบบบ้านก็ได้นะคะ
ว่าดาวสุกกับเรือนค่ะซึ่งการที่ดาวสุกโยกย้ายได้ตำแหน่งดีแบบนี้นะคะ
ก็จะส่งผลทำให้ห้าราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ดวงชะตาดีขึ้นทันทีค่ะ
ราศีแรกคือชาวราศีพฤกษกนะคะสำหรับชาวราศีพฤกษกถือว่าเป็นราศีเจ้าภาพในงานนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่าดาวสุกนะคะมีการโยกย้ายเข้ามาทับดวงชะตาของคุณแบบตรงเต็มนั่นเองค่ะ
ซึ่งการที่ดาวสุกมีการโยกย้ายมาในครั้งนี้นะคะก็ไม่ได้แปลว่าชาวราศีพฤกษกจะสบายแต่อย่างใดค่ะ
ในช่วงนี้ชาวราศีพฤกษกเองก็ยังจะต้องเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานงานเยอะงานหนักหรือว่าอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการทำงานบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
แต่ด้วยความที่ดาวสุกค่ะย้ายมาได้ตำแหน่งดีแบบนี้นะคะก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีพฤกษกมีโอกาสที่จะเอาชนะอุปสรรคได้
แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะราศีต่อมาคือชาวราศีเมษนะคะ
หลังจากที่ดาวสุกมีการโยกย้ายราศีไปแล้วก็ส่งผลทำให้ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ร่ำรวยมากขึ้นค่ะ
หากคุณคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองผลประโยชน์หรือว่าโชคลาภนะคะก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนา
หรือว่าถ้าช่วงนี้ค่ะชาวราศีเมษจะไปทำธุรกรรมทางด้านการเงินไปดิวไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ
จะมีโอกาสได้สมใจปรารถนาค่ะหรือว่าถ้าชาวราศีเมษนะคะ
เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าทำงานแบบเป็นเซลล์ฝ่ายขายที่ต้องดูยอดขายนะคะ
บอกได้เลยนะคะว่าช่วงนี้แฮปปี้ดีด้าเลยค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีค่ะ
ที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหน
สายงานไหนก็มีโอกาสที่จะรับทรัพย์อย่างเต็มที่ค่ะ
หลักชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาบจากการทำงานค่ะ
แต่ถ้าคุณจะหวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภลาบลอย
ลาบจากการเสี่ยงดวงนะคะบอกได้เลยนะคะว่าช่วงนี้ยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควรค่ะ
ขอให้คุณนะคะเน้นในเรื่องของการทำงานเป็นหลักค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณยิ่งขยันนะคะก็ยิ่งมีโอกาสที่จะร่ำรวยมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีกันค่ะ
ทั้งเรื่องของการงานและการเงินจะปังไปพร้อมกันเลยค่ะ
ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะบอกได้เลยนะคะว่า
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมใจอย่างมากเลยค่ะ
ในช่วงนี้นะคะจะมีข่าวดีข่าวใหญ่เข้ามา
ให้ชาวราศีกันได้ชื่นใจค่ะ
หรือว่าถ้าคุณทำงานไหนอยู่งานนั้นจะสำเร็จได้แบบไม่ยากเลยนะคะ
ส่วนในเรื่องการเงินนะคะบอกได้เลยนะคะว่าดีอย่างมากมากเลยค่ะ
เพราะว่าชาวราศีกันกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่ในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ
เรียกว่าช่วงนี้ดวงดีค่ะคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีกันค่ะนำเงินที่ได้มาบริหารต่อยอดนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าคำว่าเศรษฐีอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ
หรือว่าถ้าชาวราศีกันนะคะคิดว่าอยากจะไปทำอาชีพเสริม
หรือว่าทำธุรกิจเพิ่มเติมจะขยายธุรกิจ
ให้รีบลงมือทำตั้งแต่ในช่วงนี้เลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ดวงชะตาดี
ถ้าเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ
อีกหนึ่งราศีที่ดวงดีค่ะนั่นก็คือชาวราศีมังกรนะคะ
สำหรับชาวราศีมังกรค่ะดวงชะตาของคุณกำลังจะได้เจอกับสิ่งใหม่
เรื่องใหม่ในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะคะพูดง่ายเลยค่ะว่าดวงชะตาของคุณ
กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะแต่ชาวราศีมังกรไม่ต้องกลัวไปค่ะเพราะ
ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะส่วนใหญ่การเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ
จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเช่นคุณอาจจะได้รับผิดชอบงานใหม่นะคะ
หน้าที่ใหม่ใหม่ที่ท้าทายความสามารถค่ะหรืออาจจะต้องไปดีลงานกับคนใหม่ทำงานในรูปแบบใหม่ๆนะคะ
ซึ่งในช่วงแรกแรกคุณอาจจะต้องเหนื่อยบ้างนะคะต้องเพราะว่าต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่ๆเรื่องใหม่ค่ะ
แต่สักพักจะลงตัวและความสำเร็จจะตามมาอย่างแน่นอนนะคะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งห้าราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมค่ะทำบุญเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ